ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราบอกว่าทะเลาะกับแม่หนักสุด
คือไปดื่มกระท่อมแล้วอารวาส

คุณผู้ชมไม่ได้ส่งมาไม่เป็นไร

ถูกจับกำลังดื่มน้ำต้มพืชใบกระท่อมอยู่นะคะ
แล้วปรากฏว่าตำรวจไปจับกลุ่มร้องไห้หาแม่

อยากให้แม่ไปประกันตัวไม่ทุกข์ไม่คิดถึงแม่

แม่ แม่

แม่ไม่ช่วยดินเลย
ย

อ่า
แม่ แม่
เหยียบนั่งกู
หยุดได้แล้ว

เออกำเยอะอย่า
เออเออน้ำท่วมต้องเลย.
เออ เรียบเรียบเรียบเออนะ
นั่นแหละค่ะ

โอ้กระจองงอแงแบบนี้ค่ะ

ชื่อทิศเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่บอกว่าหยุดหยุดหยุดหนูคู่

ร้องทำไมเสียงดังก็พยายามจะถามแหละว่า
น้ำต้มพืชใบกระท่อมเนี่ยต้มตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม
และว่าเมื่อวาน
ไปต้มแล้วก็ไปดื่มกินนะคะ

สุดท้ายก็ถูกจับกุมได้แบบนี้นะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
จับกลุ่มชื่อทิศนะชื่อเล่นชื่อทิศ
ชื่อจริงคืออาทิตย์จิตเพ็งอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ตำรวจไปจับกลุ่มคดีเสพน้ำต้มใบกระท่อม

อาทิตย์หน้าตาคือเสพมาเยอะใช่ไหมเนี่ย
นี่คืออายุยี่สิบห้า เออโอ้โหใช้ร่างมาเปลืองมาก
ฤทธิ์จากสารเสพติด ดูไว้นะคุณผู้ชม
คือสารเสพติดเนี่ยคือเอาเรื่องอนาคตไปก่อนนะ
เพราะโดนจับก็คือหมดแน่แต่ช่วยดูรูปร่างหน้าตาเลยคือมัน
มันดึงสิ่งดีดึงแบบสารอาหาร
ในร่างกายออกไปจนเป็นแบบนั้นเลยจริงนะคะ
สุดท้ายค่ะอาทิตย์ก็ถูกตำรวจจับควบคุมตัวไปที่โรงพัก
สพเมืองนครศรีธรรมราชแบบนี้นะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามตำรวจร้อยตำรวจเอกพระพลคงฉ่ำ
เป็นรองสวปรองสารวัตรป้องกันและปรับปราม

เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
และโจรกรรมรถจักรยานยนต์ได้สองคน
ในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
จากนั้นก็มีการขยายผลค่ะ ตรวจค้นเครือข่ายภายในซอยกิโลห้าถนนกระโรมตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช แล้วไปพบทิศนี่แหละค่ะ
กำลังเสพเลยนะเสพน้ำต้มพืชใบกระท่อมอาหาร
อยู่ในขนำก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์ของกลางต่าง
จับกลุ่มอาทิตย์ขึ้นรถกระบะแบบนี้ค่ะ
ระหว่างควบคุมตัวนายอาทิตย์กับผู้ต้องหาอีกสองคนเนี่ย
ปรากฏว่าอาทิตย์ร้องไห้กระจองงอแงแบบนี้ค่ะ
ร้องให้แม่มาประกันตัวแต่ถามว่าพ่อแม่ยอมช่วยไหม

เพราะว่านายอาทิตย์เนี่ยเคยเสพ
น้ำต้มพืชใบกระท่อมจนเมา
แล้วก็อัลวาดทำลายข้าวของในบ้าน

แม่นั่นแหละไปแจ้งตำรวจจับลูกชายตัวเองนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวได้ทันควัน
ฟังเสียงตำรวจเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เขาร้องไห้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านตอนพอจับกุมขัดขืนจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับก็ทำการ ใช้เครื่องพัฒนาการพัฒนาการเสร็จทีนี้เขาก็เริ่มร้องโวยวายโวยวาย คือผมจับพฤติจับพฤติกรรมได้หมายว่าแม่เขาไม่ยอมช่วย แม่ก็ไม่ช่วยแม่ว่าให้
ไปกับเจ้าหน้าที่ พ่อก็บอกว่าให้ไปกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้
ที่เขาจะเคยถูกจับกลุ่มครั้งนี้ เมื่อก่อนเขาพ่อแม่เขาเคยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับตัวนายนี้ครั้ง
คุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่นะคะ
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายอาทิตย์คือ
ผลิตและมีใบกระท่อม

และนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
อวสารอาทิตย์ค่ะไม่มีวันจันทร์แล้ว

คือจริงสิ่งที่แม่ทำนี่แม่ช่วยแล้วนะ
คุณต้องได้รับการบำบัดคุณจะได้เลิกติดสารเสพติดแบบนี้
อายุยี่สิบห้าเนี่ยยังมีเวลาออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่อย่าได้คิดไปยุ่งเกี่ยวเลยนะคะ
เราอ่านมาหลายข่าวแล้วไม่มีใครมีอนาคตดีสักคน